ตากใบเดือดครับโจรใต้เหิมยิงถล่ม
บึมก็คือบึ้มระเบิดอะ

เอาไปดูบรรยากาศนะครับแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นกันก่อนครับ
เสียงปืนเป็นชุดเสียงระเบิด
มีประกายไฟจากกระสุนด้วย

ในที่ตั้งเนี่ยเอาปืนนะครับ
ยิงตอบโต้จนคนร้ายเนี่ยล่าถอยไป

ขึ้นช่วงสามทุ่มครึ่งตำรวจสภ.ตากใบจังหวัดนราธิวาส
รับแจ้งว่ามีเหตุคนร้ายไม่ทราบจำนวนนะครับ
ใช้อาวุธปืนสงครามแล้วก็ระเบิดแสวงเครื่องแบบปลายบอมนะครับ
ยิงแล้วก็คว่างใส่สถานีตำรวจน้ำตากใบซึ่งตั้งอยู่ตะบนเจ๊เห อำเภอตากใบครับ
ทั้งสองฝ่ายเปิดฉากยิงปะทะกันเป็นระลอกระลอกนะครับจนเกิดไฟลุกไหม้
ส่วนชาวบ้านใกล้เคียงวิ่งหนีสิครับอยู่อยู่ไม่ได้แล้วนะฮะ
เมื่อเสียงปืนสงบลงครับพบว่าเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสามนาย
คือพลทหารสุไลมานยูโซอายุยี่สิบสามปี ท่านได้รับ ค่ะ
บาดเจ็บโดนสะเก็ดระเบิดที่ขาขวาเหนือตาตุ่ม
คนที่สองท่านที่สองนายที่สองคือ
สโอภาษแสนสมท่านอายุสามสิบสามปี
ขาซ้ายเนี่ยโดนสะเก็ดระเบิดเนื้อฉีกขาดเลยนะ
ขาขวาโดนสะเก็ดระเบิดเล็กน้อย
นายที่สามคืออศเอกวัตรเกรดด้วงอายุสี่สิบเอ็ดปี
ท่านโดนสะเก็ดระเบิดระหว่างชายโครงกับเอว
แล้วก็ที่ลำตัวมีสะเก็ดระเบิดเล็กน้อยครับ
ทั้งสามนายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตากใบเป็นการเร่งด่วน
ตอนนี้อาการปลอดภัยทุกนายครับโอ้โหดีใจจริง
ช่วงไล่เลี่ยกันนะครับยังเกิดเหตุระเบิดที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ริมถนน สี่ศูนย์แปดสี่ พื้นที่ บ้านตาบาหมู่หนึ่งตะบนเจ๊เห
เบื้องต้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ซึ่งจุดเกิดเหตุทั้งสองจุดห่างกันประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร
โดยเจ้าหน้าที่ไปควบคุมพื้นที่ทั้งสองจุดแล้วนะ
เดี๋ยวเช้าวันนี้จะเข้าไปตรวจสอบ
และที่เห็นอยู่นี้ก็คือเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายนะครับ
ตั้งด่านตรวจเข้มในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยาลา
เฝ้าระวังพื้นที่เป้าหมายย่านชุมชนการค้า
ตรวจตราบุคคลยานพานะเพื่อป้องกันนะฮะเหตุ
แล้วก็ดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวครับ